ไปดูเรื่องราวต่อไปโอ้ยนี่ก็ลุ้นเหมือนกันคุณ
ลุ้นระทึกมากเข้าตำรานี้เลย
สี่ตีนยังรู้พลาดสี่ตีนก็รู้พลั้งได้เหมือนกันค่ะ
ไปกันที่บ้านเลขที่ห้าสิบตำบลหนองกระทุ่มอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนะจ๊ะ
พี่กู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูจุดแสวงหาเขาได้รับแจ้งจากเจ้าของบ้าน
ก็คือคุณป้าศิวนาศเกรดนาคเขาบอกอุ้ยไม่รู้มีตัวอะไรเนี่ยลนลงไปในบ่อ
บ่อเนี่ยลึกสิบเมตรเลยนะตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมานู่นแน่ วันนี้วันอะไรวันพุธ ครับ
เกือบสัปดาห์แล้วนะคะคุณผู้ชม แล้วมันจะรอดชีวิตอยู่ไหมอะ
พี่กู้ภัยได้ยินก็รีบมาเลยค่ะจัดแจงตะเตรียมอุปกรณ์มาเลย
เพราะว่าคุณพี่เจ้าของบ้านเขาบอกไม่รู้ตัวอะไรมาเลยค่ะเตรียมให้กันช่วยเหลือเต็มที่เลยนะคะ
แต่เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็มีแบบยึกยักยึกยักเอ๊ะลองดูเชิงก่อนนะว่าลงไปแล้วยังไง
ลงไปแล้วจะทำงานสะดวกไหมเพราะคุณผู้ชมลองสังเกตด้วยสายตา
คือบ่อมันค่อนข้างแคบ เห็นไหมคะแล้วเนี่ยพี่เขาค่อยโรยตัวเข้าไป ใช่
คือมันโรยตัวยากมากเลยนะเพราะว่ามันเหมือนมันมีเหล็กกั้นตรงกลางนิดนึง
พอลงไปถึงก้นบ่อค่ะพี่กู้ภัยเขาเร่งทำการช่วยเหลือเจ้าตัวที่อยู่ก้นบ่อทันที
เพราะว่ามันติดอยู่มาเป็นสัปดาห์แล้ว งานนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะคุณผู้ชม
พี่กู้ภัยนี่ใช้เวลาอยู่นานพอสมควรกว่าจะช่วยออกมาได้
ครับ แต่ทันใดนั้นเองเกิดอะไรขึ้นไปดูค่ะ
โอ้โหผม อุทานเลยได้ไหม

ทองอะสิไอ้เจ้า
ที่มันพลั้งลงไปเนี่ย
มันคือเจ้าตัวเงินตัวทอง

คุณผู้ชมไม่รู้ทำอีท่าไหน

ได้เหมือนกัน เขามีแต่สี่ตีนยังรู้พลาด

โอ้โหไม่น่าเชื่อว่ามันจะตกลงไปในบ่อ

ตัวเงินตัวทอง อ๋อ ขึ้นมาแล้ว
นึกว่าเจ้าตัวเงินตัวทองเหยียบเหยียบแล้วตะเกียกตะกายขึ้นมา